ส่วนข่าวนี้บุกมาหาถึงในบ้านเลยค่ะ
น้องผู้ชายวัยสิบห้าปีนี้อยู่ในห้องนอนเลยนะ
สามคนเป็นรุ่นพี่มามาพร้อมกับเหล็กมาพร้อมกับมีด
พอมาถึงปั๊บถีบประตูพังประตูเข้าไปได้
ใส่น้องเลยอะทั้งแทงทั้งเอาเหล็กตี
เห็นสภาพไหมเด็กวัยสิบห้าคนนี้นอนร้องโอดโออยู่ในห้องนอนนะคะ
ตำรวจสพเมืองสุราชนะคะประสานกับกู้ภัยเลย
มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่ามีเด็กโดนแทงได้รับบาดเจ็บบ้านนี้อยู่ในซอยวัดโพยี่สิบแปดค่ะ
เขตเทศบาลนครสุราธานีพอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปดูในห้องนอนห้องนอนอยู่ชั้นสอง
ก็เจอในใจเนี่ยอายุสิบห้าปีโดนแทงอะแทงที่ไหนบ้างอะใจ
ขาขวาแขนซ้ายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้องอยู่ในห้อง
สภาพห้องก็คือมีร่องรอยการต่อสู้ที่นงที่นอนคราบเลือด
อยู่บนที่นอนก็มีด้วยนะคะ ถามใจใจบอกว่า
ตอนนั้นอะผมนอนอยู่ในห้องกลุ่มรุ่นพี่ที่รู้จักอะ
ก็น่าจะระดับมัธยมอะคุณผู้ชม บูม มาร์ค วิว มากันสามคน
บูมเนี่ยมาเป็นคนแทงนะบูมมาร์ค ถือเหล็กมาเอาเหล็กตี
เนี่ยมาเคาะเรียกที่แรกก็ให้ใจเปิดประตู
ใจไม่เปิดไงผ่านไปแป๊บนึงทั้งบูมมาร์ควิว
พังประตูเข้ามาเลยรุมกระทืบใจก่อนแล้วมาร์คอะ
เอาเหล็กฟาดเอาเหล็กที่พกมานะกระหน่ำตีตี
บูมก็เอามีดแทงแต่ว่าใจเอาหมอนมากันเอาไว้ค่ะ
มีดมันก็เลยพลาดไปโดนแขนไปโดนขาใจ ใจไปมีปัญหาอะไรอะ
กับทางบูมมาร์ควิวเกิดอะไรขึ้นใจบอกว่าน่าจะเรื่องผู้หญิงแหละ
เพราะว่าผมไปมีเรื่องกับมีปัญหาเรื่องผู้หญิงกับรุ่นน้องของคนกลุ่มนี้
เมื่อวานผมก็โดนหนึ่งในสามคนนี้เข้ามาต่อย
มากระทืบไปแล้วทีนึงด้วยพอมารอบนี้เขาพังประตูมาแล้วทั้งตีทั้งแทงทั้งฟันผมครับ
มีเรื่องกันมาก่อนไหม ผมไม่ได้มีกับพวกรุ่นพี่เขา ครับ
กับรุ่นน้องเขา เรื่องผู้หญิงครับเขาพังประตูเข้ามาแล้วก็เข้ามารุมกระทืบผมสองคน เรื่องอะไรอะ
แล้วก็มีคนนึงเอาเหล็กมาตีผม แล้วก็พี่เขาหยิบมีดเข้ามาแล้วก็แทงเลย
แทงกี่ที เยอะครับแต่ว่าผมเอาหมอนบังไว้ โอ้ใจก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
ใจเนี่ยมีพี่ชายชื่อโจ พี่โจเล่าให้ฟังพี่โจบอกว่าตอนนั้นน่ะนะครับ
ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านเพื่อนแล้วจู่ใจโทรมาพี่โจพี่โจ
พี่โจกลับบ้านหน่อย เนี่ยมีคนจะเข้ามาทำร้ายใจ พี่โจนะรีบขี่รถกลับมาเลย
แล้วตอนมาถึงปากซอยโจเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอยู่สองคนวิ่งสวนออกไป
พี่โจบอกนะคะว่าที่ผ่านมาผมไม่รู้เลยว่าน้องใจมีปัญหากับใคร
ปกติน้องใจนะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน
บเพื่อนเยอะมีเพื่อนหลายกลุ่มแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คิดดูสิในบ้านคุณผู้ชมอยู่ชั้นสองอยู่ในห้องนอนอะ
บุกมาถึงหน้าบ้านนี้เราก็ว่าแบบเราก็ว่ามากแล้วนะ
นี่เข้ามาถึงในบ้านพังประตูมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ